สำหรับกรณีที่มีคลิปหลุดออกมาที่ว่าเป็นผู้ชาย ซ้อมภรรยาตัวเองจน สุดท้าย เสียชีวิต ค่ะ โอ้โฮน่า กลัว

เพราะว่าตั้งแต่แบบเขาอุตส่าห์หนีตายลงมาจากรถก็ตามมาจิกหัวเตะเข้าไปที่หน้า
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วเมื่อวานนี้แม่ของผู้ต้องหาออกมายอมรับนะคะว่า
ลูกชายติดต่อมาแล้วบอกว่าจะมอบตัวแหละแต่ขอเวลาพักใจ
ขอทำใจสักสามสี่วันแล้วพรุ่งนี้วันจันทร์จะไปมอบตัว
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมเนี่ยคลิปที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบมกราคมนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วคือในสำนักงานนี้ที่เกิดเหตุนี้ก็มีคนอยู่นะแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็มีเสียงว่าเอ๊ะแจ้งตำรวจสิแจ้งตำรวจสิ
คือต้องบอกว่าเพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนที่รู้จักคู่นี้เนี่ยเขาก็บอกว่า
คือมันไม่ใช่ครั้งแรกมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ
แม้กระทั่งพ่อและแม่ของผู้ต้องหาเองค่ะ

พยายามห้ามบอกให้เลิกกันด้วยซ้ำ
เพราะว่ารู้ว่าลูกชายตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้าย
แล้วก็เห็นลูกสะพ้ายเนี่ยถูกทำร้ายแบบนี้

แต่สุดท้ายแล้วคนทั้งคู่ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอยู่ดี

ทีนี้อย่างที่บอกว่าแม่บอกว่าลูกชายติดต่อมาว่าจะมอบตัววันพรุ่งนี้
ขอเวลาพักใจขอเวลาทำใจก่อน
แต่ว่าพันธุ์ตำรวจเอกพัชรพลนานคร
ผู้กำกับการสพเมืองสตูนค่ะ
เขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับการประสานงาน
จากนายทนหรือว่านายธนพัฒน์สงวนเขียว

หรือญาติญาติในเรื่องการขอมอบตัวเลยนะ
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งดำเนินการเต็มที่อยู่
พยายามที่จะกดดันเพื่อจับตัวผู้ต้องหารายนี้ให้ได้
เชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ซึ่งก็คือที่จังหวัดสตูนเนี่ยแหละค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเอง
ถึงประเด็นที่เธอถูกฝ่ายชายทุบตีมาโดยตลอด
คือสาเหตุที่เมย์เขาไม่ยอมเลิกกับฝ่ายชาย
คือไม่อยากให้ลูกเป็นเด็กมีปัญหา
หากเมหนีไปเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่ายกครัว
ตรงนี้ทำให้เธอกลัวแล้วก็ยอมที่จะอดทนอยู่ด้วยกันต่อไป

เป็นพนักงานฉุกเฉินการแพทย์เทศบาลในตำบลคลองขุด

ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์เล่าว่าวันเกิดเหตุ
มีการแจ้งขอความช่วยเหลือว่ามีคนหมดสติไม่รู้สึกตัว
ตัวเองพร้อมกับเจ้าหน้าที่รวมสามคนก็เข้าไปในที่เกิดเหตุ
ซึ่งก็พบว่าตอนนั้นผู้ป่วยเขาไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
แล้วก็มีการสอบถามว่าถูกอะไรมา

คนร้ายก็บอกว่าไม่ต้องมาถามให้ช่วยคนก่อน
ขณะเจ้าหน้าที่อีกคนก็พยายามถามเพื่อต้องการทราบข้อมูล
คนนี้ก็บอกว่าประสบอุบัติเหตุมา
ก็ยังไม่ได้บอกว่าจริงแล้วเป็นคนทำร้าย
คือตัวสามีบอกว่าประสบอุบัติเหตุ
คือถ้าฟังคำพูดจากเพื่อนก็ดี
หรือว่าพ่อแม่ของตัวผู้ก่อเหตุเองก็ดี
เขาบอกว่าทำรุนแรงแบบนี้
โยนลงบ่อน้ำเคยเอาก้อนหินทุบที่มือด้วยนะ
คือโยนลงไปในบ่อน้ำแล้วเธอเกาะขอบเอาไว้
เอาก้อนหินทุบที่มือจนทุกวันนี้ยังเหลือรอยแผลอยู่เลยด้วยซ้
ทำร้ายร่างกายภรรยาของตัวเองอยู่เป็นประจำ
แล้วก็หนักหนาสาหัสทุกครั้งที่มีเหตุการณ์
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะมูลนิธิธรรมรังศรีจังหวัดสตูนนะคะ
ก็นำร่างของนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจ

ไปฝังตามประเพณีทางศาสนาอิสลาม
ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจของแม่แล้วก็ญาติพี่น้องค่ะ
โดยญาติญาติก็ได้นำศพไปผ่าพิสูจน์

ก่อนหน้าที่จะเอามาประกอบพิธีนี้นะคะ
ซึ่งญาติญาติบอกว่าหลังจากที่ผ่าร่างของเมย์แล้วเนี่ย
หมอที่ตรวจพิสูจน์บอกว่าร่างกายภายในบอบช้ำมากนะ
มีเลือดคั่งซี่โครงหักสองข้าง
อดและม้ามช้ำตับแตกลำคอมีรอยถูกบีบด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้เพื่อนของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
ครอบครัวของผู้ตายฐานะค่อนข้างจะยากจน

ลูกของผู้เสียชีวิตก็ยังเล็กอยู่สามขวบเท่านั้นเอง
ก็เลยมีการช่วยเหลือกันด้วยการเปิดรับบริจาคนะคะ
เพราะว่าแม่ของผู้ตายไม่ได้มีรายได้ที่มั่นคง
ที่ผ่านมาผู้ตายเป็นเสาหลักของบ้านมาโดยตลอด
เพื่อนเองก็พร้อมใจกันบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวนี้ด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นปัญหาครอบครัวนำมาซึ่งความรุนแรง
จนเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดขึ้นมานะคะ